ชาวเน็ตออกมาร้องเรียนในโลกโซเชียลเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟไทยนะคะ
เขาบอกว่าซื้อตั๋วยืนรถไฟขึ้นไปปุ๊บอาจจ่ายตังค์สำหรับตั๋วยืนเรียบร้อย
อยู่มีเจ้าหน้าที่ที่คาดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรถไฟเองเนี่ยพยายามจะมาขายตั๋วผีให้
ติดตามเรื่องราวนี้กันค่ะ เรื่องนี้นะคะเริ่มมาจากผู้ใช้เว็บไซต์พันทิป ดอท คอม ตั้งกระทู้
แฉพฤติกรรมของกลุ่มคนที่อยู่ในโบกี้ห้องอาหารรถไฟ ว่ามีการขายบัตรที่นั่งเถื่อนค่ะ
เล่าว่าวันที่ สิบสอง เมษาที่ผ่านมาก็ได้ขึ้นรถไฟเร็วขบวนที่ หนึ่งสามเก้า
จากสถานีหัวลำโพงลงที่จังหวัดนครราชสีมา ซื้อเป็นตั๋วยืนไปนะคะ
จังหวะนั้นเนี่ยได้ไปยืนอยู่ที่บริเวณโบกี้ห้องอาหาร มีผู้ชายเสื้อสีส้มค่ะ
คล้ายกับเป็นพนักงานของโบกี้นั้น อาจเดินมาชักชวนให้ไปหาที่นั่งที่โต๊ะอาหาร
ตอนแรกก็พี่เขาใจดีเนาะคงอยากจะให้เรานั่ง
เห็นเรายืนอยู่ก็ดีก็เลยเดินตามไปนะคะ
จากนั้นเข้าไปในห้องปุ๊บพี่คนนี้ยัดข้าวกล่องกับน้ำดื่มให้
จากนั้นบอกว่าจ่ายเงินมา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เก็บเงินในราคาที่นั่งค่ะ
ซึ่งหนุ่มคนนี้เขาก็อ้าวงงบอกเอ้ยไม่ไม่เป็นไร
เพราะว่าข้าวที่ให้มาก็คือเป็นข้าวกระเพราใส่กล่องโฟมกับน้ำดื่มขวดเดียวปกติ
เขาเลยแบบจ่ายเงินแล้วไม่เอาดีกว่าก็เลยลุกออกมานะคะ
ซึ่งพอถามกลับไปกับเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ย
ก็บอกว่าแบบนี้ก็ขายที่นั่งเถื่อนใช่ไหม
บริเวณนั้นค่ะมีตำรวจรถไฟที่ยืนอยู่แถวๆนั้นด้วย
ได้ยินคำถามแบบนี้อ้าวตำรวจเดินหนีห่างไป
แล้วก็พอเดินไปถามที่ตำรวจอีกครั้งใกล้ๆนะคะ
ตำรวจก็บอกว่ากลุ่มคนพวกนี้ไม่ได้ขายบัตรเถื่อน

ทางเจ้าของกระทู้ค่ะก็เลยตั้งข้อสงสัยว่า
เอ๊ะ ทางตำรวจรถไฟเนี่ยอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
เจ้าของกระทู้นะคะเปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลเพิ่มเติมด้วย
ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยตัวเองรู้สึกว่าเหมือนถูกมัดมือชก
ที่โดนยัดข้าวแล้วก็น้ำมือใส่ให้กิน
ก่อนที่จะบอกว่าเอ๊ะทำแบบนี้เนี่ยต้องเก็บเงินต้องจ่ายเงินมานะ
และเมื่อตัวเองปฏิเสธลุกไปยืนด้านนอกโบกี้ห้องอาหาร
ก็ยังโดนกลุ่มคนเหล่านี้ไล่พื้นที่ไม่ให้ยืนตรงนั้นอีกค่ะ

เขาก็งงว่าเขาซื้อตัวยืนมาเนอะแล้วทำไมไม่มีที่ให้เขา ยืนนะ นั่น น่ะสิ
ส่วนด้านตำรวจรถไฟค่ะตอนที่มาพูดคุยด้วยเนี่ย
ก็บอกว่าให้เหตุผลว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เพราะกลุ่มคนเหล่านั้นเป็นเอกชนเขาประมูลมาได้เขาเลยมาขายแบบนี้
แล้วก็อยากฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้บริการรถไฟด้วยนะคะ
คือในกระทู้เนี่ยเขาก็เล่าว่าหลังจากที่อะออกมาปุ๊บ
ทุกคนในโบกี้ในรถไฟดูแบบมีรังสีแปลกๆใส่เขาดูโกรธอะค่ะ
เขาเลยตัดสินใจที่จะลงรถไฟดีกว่าเพื่อความ safe นะคะ ค่ะ
นอกจากนี้นะคะด้านนางนวลอนงวงจันทร์
หัวหน้ากองประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทย

การรถไฟแห่งประเทศไทยทราบเรื่องนี้แล้ว
กำลังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่

ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ยจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ